เนื่องจากว่าเรายังคงติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ
ราคาข้าวตกต่ำกับความทุกข์ความเจ็บร้อนของชาวนาไทยมาตลอดครับ
คุณผู้ชมครับจากการชะลอการขายข้าวของชาวนา
ตอนนี้เริ่มเห็นผลบ้างแล้วนะครับ
ราคาข้าวปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อตันครับ
ขณะที่ประธานเครือข่ายชาวนาไทยก็บอกว่าเชื่อนะครับว่า
ราคาข้าวจะปรับเพิ่มขึ้นอีกมากกว่านี้ครับ
ตอนนี้โรงศรีรอดูเรื่องของคำสั่งซื้ออยู่รวมทั้งท่าทีของตลาดด้วยครับ
นายระวี
หอมมะลิความชื้นร้อยละสิบห้าของโรงเสียอยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อตัน
หลังหักค่าความชื้นชาวนาได้เงินก็ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพัน บาท
จากช่วงปลายเดือนตุลาคมราคารับซื้อสูงสุดเนี่ยได้เพียง เจ็ดพัน บาทต่อตันเท่านั้นนะครับ
และเชื่อว่าราคาข้าวมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นได้อีก
แต่ว่าตอนนี้โรงศรียังไม่เพิ่มราคารับซื้อให้เท่ากับราคาจำนำยุ้งฉาง
เพราะต้องรอดูปริมาณข้าวนะครับที่จะมีคำสั่งซื้อว่าจะมีเข้ามามากน้อยแค่ไหน
และปริมาณข้าวของประเทศคู่แข่งว่าเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่ครับ
ราคาเพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อตันครับ
โดยข้าวเปลือกหอมมะลิปรับเพิ่มขึ้น
จากราคา แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อตันเป็น
ถึงหนึ่งหมื่นบาทต่อตันครับ
ข้าวเปลือกเจ้าจากราคา เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตัน

เป็นที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ส่วนข้าวเปลือกเหนียวจากราคาตันละ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย บาท
เป็น เก้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตันแล้วครับ